คนสู้ชีวิตในวันนี้จะพาไปรู้จักกับลุงใหญ่หน่อย
ลุงใหญ่เนี่ยแกเป็นพ่อค้าขายเฉาก๊วยโบราณ
ซึ่งปัจจุบันนี้หาทานได้ยากอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็ต้องบอกว่าพิษโควิดสิบเก้าเนี่ยก็เล่นงานลุงใหญ่ด้วย
ทำให้ลุงใหญ่เป็นหนี้เป็นสินอิรุงตุงนังกันไปหมดเลย
ก็เลยต้องมีการสู้ชีวิตแล้วก็ขายเฉาก๊วยกันไปแบบนี้นะคะ

ติดตามกันเลยกับช่วงคนสู้ชีวิต
มันไม่หนักแต่มันเหนื่อยเหนื่อยทั้งเดินเหนื่อยทั้งมาทำ
ครับผม ก็ลำบากเหมือนกันสู้สู้ชีวิต

ก็ไปไปมาไปบ้านไปทำนาทำไร่บ้าง

ลำบากเหมือนกันนะสู้สู้ชีวิต
แต่ก่อนผมขายกินเปอร์เซ็นต์กับเขาถ้วยละห้าบาท
แต่ก่อนนะยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะเจอห้าบาทพอ
เขาให้ผมสองบาทห้าสิบได้น้อยอยากได้เยอะ
ใช่อันนั้นผมได้น้อยผมได้ประมาณสักสามร้อย

พออยู่มาอยู่มาก็หันหัวมาทำเองต้มเองขายเองทุกอย่าง

แต่ว่าจะขอเขาจะซื้อเขาเขาไม่ให้
ต้องรักจำเอากว่าจะได้สูตรมาสิบปีนะ

หาเงินไม่ทันใช่ไหมทำแต่นาทำแต่ไร่ใช่ไหม
งานรับจ้างก็ไม่มีต้องดิ้นต้องดิ้น

ลุงว่าเข้าห้องแปดเดือนแล้วนะจ้า

พัน ไม่ดิ แล้วช่วงนั้นเราหาเงินยังไงคุณลุง
ตอนแรกๆมันก็มันก็อย่างว่านะใครยังไม่ได้ก็

แล้วคุณลุงออกไปขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง

ร่อยชื่นใจนะครับ

บางทีก็สองทุ่มครึ่งสามทุ่มเข้าบ้าน
น้อยสุดนะล่าสุดผมขายได้ประมาณ

อยู่ได้บางทีก็ควักควักเอานั่นแหละมา
ใช้จ่ายเออบางทีก็ไม่พอบางทีก็พอ

ผมคิดว่าวันนี้ผมขายไม่ได้

แม่ค้าวันนี้กินเฉาก๊วยไหม เฉาก๊วยเฉาก๊วย
อย่าให้เขาท้อท้อได้แต่ว่าอย่าถอยท้อแล้วต้องสู้ครับ
สู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อชีวิตอย่าถอยนะถอยไม่ทำท้อได้ไม่ทำจบ

แต่เราทำ โห
สุดยอดจริงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สู้ชีวิตมากนะ
ก็เลยทำให้คุณลุงต้องยิ่งสู้ยิ่งขยันและยิ่งอดทน
อยากไปช่วยให้กำลังใจคุณลุงทำไง
ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงนี่เลยไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะ
ใครอยากไปอุดหนุนเฉาก๊วยโบราณลุงใหญ่ก็แวะกันไปได้ที่แถวชุมชนคลองเตยแฟลตห้าถนนอาจนรงเขตคลองเตยกรุงเทพ
ลุงใหญ่แกออกขายทุกวันเลยนะคะ
แกเดินเลขขายตามถนนแบบนี้ก็แวะซื้อกันได้อุดหนุนกันได้
แกขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าหรือว่าจะโทรไปสอบถามได้เลยว่าตอนนี้แกอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

คุณรู้ไหมดิฉันชอบทานเฉาก๊วยแบบนี้มาก
ตอนเด็กพอรถเขาเข็นขายวิ่งถือด้วยออกไปเลย

มันจะไม่เหมือนกับเฉาก๊วยในยุคปัจจุบัน
ใช่คิดถึงเฉาก๊วยโบราณเดี๋ยวไปอุดหนุนคุณลุงนะคะ